เชื่อว่าคุณผู้ชมที่มีลูกเล็กน่าจะเข้าใจหัวอกคุณพ่อรายนี้ดีนะคะ
เขาอยู่ที่จังหวัดสมุทรสาครลูกเนี่ยเป็นเด็กทารก
กำลังนอนหลับอยู่เลยปรากฏมีกลุ่มวัยรุ่นแว้นแฟ้วผ่านหน้าบ้าน
เด็กตกใจตื่นมาร้องไห้จ้าเลยค่ะพ่อโกรธมากเลยตะโกนต่อว่าไป
โอ้โหเท่านั้นแหละแก๊งแว้นแก๊งนี้นะไปพาผู้มาเป็นสิบคน
รุมคว่างปลาสิ่งของเข้าบ้านหลังเนี้ยกะจะเอาเรื่องให้ได้
เพราะดีจริงนะคะไม่มีใครออกไปสู้กับเขา
ไม่อย่างนั้นเนี่ยอาจจะมีเหตุการณ์บานปลายได้
ไม่ต้องถ่ายวิดีโอครับจริงถ่ายมาถ่ายมามันมีอะไร
โทรหาพี่บิวเลย
อนุญาตเซ็นเซอร์เยอะหน่อยนะคะคำหยาบล้วนเลยจริง
เห็นว่ากลุ่มวัยรุ่นนี่คือแบบเข้ามาถึงในประตูบ้านแล้วอะค่ะ

ไม่เกรงกลัวอะไรเลยบอกออกมาสิออกมาเลยแบบนี้ค่ะ
โอ้โห อุกอาจจริงจริงวัยรุ่นเป็นสิบเลยนะคะ
บุกเข้าบ้านเขาตั้งใจจะมาหาเรื่องค่ะ
เขาบอกว่าที่ต้องโพสต์ลงเฟซบุ๊กเอาไว้
เพื่อให้ทุกคนเขารับทราบกันทั่วหน้ากัน
เพราะกลัวว่ากลุ่มนี้จะกลับมาก่อเหตุอีก
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นสามสิบเอ็ดธันวาคมเมื่อวานนี้นะคะ
พื้นที่ตำบลบางย่าแพรกอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาคร
ทีมข่าวเราไปพบกับนางสาวปานิสาพรจุนรักวัยยี่สิบสี่ปี
คนที่โพสต์คลิปเธอบอกว่า
เหตุการณ์เกิดขึ้นหนึ่งทุ่มเมื่อวานนี้
แฟนเนี่ยกำลังซ่อมมอเตอร์ไซค์อยู่หน้าบ้าน
อยู่มีวัยรุ่นอายุประมาณยี่สิบปี
ขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านหน้าบ้าน
ขี่ผ่านไปเฉยก็ไม่ว่าหรอกเนาะ

แต่พอพาขี่ผ่านหน้าบ้านเสร็จปุ๊บ
เบิ้ลเครื่องเสียงดังลั่นเลยค่ะ
แฟนเลยตะโกนต่อว่าบอกเบาหน่อย
ในบ้านมีเด็กทารกนอนหลับอยู่
เด็กภาวะตกใจตื่นร้องไห้แล้วเนี่ย

ผ่านไปหนึ่งชั่วโมงสองทุ่ม

พาเพื่อนกลับมาด้วยคราวนี้เป็นสิบเลยนะคะ
แล้วมาพร้อมอาวุธครบมือ
มีมีดดาบมีท่อน้ำมีไม้
ขี่มอเตอร์ไซค์มาจอดที่ประตูหน้าบ้าน
แล้วก็ระดมเครื่องสิ่งของเข้ามาเลย
แล้วก็ตะโกนท้าทายบอกให้แฟนเธอเนี่ย
ออกไปข้างนอกสิออกมาเลยออกมาเจอกันแบบนั้น
คือไม่พอใจที่โดนด่าที่เบิ้ลเครื่องใส่บ้านเขา
ทีแรกมาคนเดียว เอาไม่จอดรถมาคนเดียว มาคนเดียว
เอ้าไม่ได้สิมันผิดธรรมเนียม
ต้องไปตามพวกมาก่อนอ๋อต้องมีเป็นหมู่หมู่ ต้องมาเป็นพวก
มาคนเดียวไม่ได้มาคนเดียวเดี๋ยวไม่มั่นใจ

สักพักนึงค่ะจะเห็นในคลิปที่มีผู้หญิงคนหนึ่งกอดผู้ชายคนนึงเอาไว้
คือแม่ของเธอเองต้องไปห้ามไปห้ามห้ามฝั่งลูกเขยด้วยนะ

เพราะกลัวจะออกไปกลัวจะมีเรื่องแล้วก็พยายามตะโกนบอกกลุ่มวัยรุ่นบอกหยุดหยุดพอได้แล้ว

ด่ากราดกลับมาเราไม่สามารถออกอากาศคำด่าได้
นี่บุกมีบุกลุกเข้ามาในพื้นที่ตัวบ้านเขาด้วยนะ
ปีนเข้ามาเลยแบบนั้นเลยเห็นไหมอะ

พอตำรวจมาถึงค่อยหนีกันกลับได้

พอตำรวจกลับไปปุ๊บมันกลับมาใหม่
มันกลับมาอีกมาตะโกนด่ามาปลาข้าวของใส่

เขาบอกโชคดีจริงที่คนในบ้านเนี่ย
แค่เป็นคนคิดบวกแต่ไม่ได้พร้อมบวก

โอ้โหบานปลายแน่
เขามีปลาของเข้ามาค่ะ
แล้วก็ในเนี่ยค่ะ
มาตะโกนด่าให้แฟนเนี่ยออกไปอะค่ะ

พอตำรวจมาสักพักนึงอะค่ะ
เหมือนแบบว่าเขาเห็นว่าตำรวจกลับไปแล้วอะค่ะ
เขาก็ย้อนกลับมาอีกแล้วก็ปลาของเข้ามาอีกอะค่ะ
มาหลายรอบค่ะมาสองรอบแล้วทีนี้

พอออกไปแจ้งความกลับมาที่บ้านมานอนที่บ้านนะคะ
ก็มาอีกตอนห้าทุ่มกับเที่ยงคืนนะคะ
คุณแม่ออกไปก็บอกว่าอย่าทำเลยอย่างเงี้ยเด็กที่ไหนอะไรอย่างเงี้ย
เขาบอกผมเด็กที่นี่แม่ก็บอกว่าเด็กที่นี่เราไม่รู้จักเหรอ
ป้าอยู่มาสามสิบปีแล้วนะอะไรอย่างนี้ ไม่รู้จักป้าเหรอ
บอกให้กลับบ้านกันไปก่อนอะไรอย่างนี้ค่ะแบบพูดกับเขาดีค่ะ
ล่าสุดก็แม่ผู้เสียหายไปแจ้งความที่สภ.เมืองสมุทรสาครเขตท่าฉลอมเรียบร้อยแล้วนะคะ